ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีธนู ความรักหากสะดุดตาใครสารไมตรีจะมีผลดี
คนมีคู่รักจะปรงใจร่วมชีวิตกันก็จะประสบความสำเร็จ
คนมีครอบครัวคู่จะส่งเสริมกันเป็นอย่างดี
สุขภาพระวังสุขภาพของคู่รักหรือผู้ที่เคารพในครัวเรือน
เจ็บไข้ได้ป่วยชวนให้กังวลใจ การเงินรายได้ไม่สู้ดีนัก
ลดลงไปจากเดิมเล็กน้อยที่หวังจะปลดหนี้ส่งทั้งต้นทั้งดอก
ก็จะทำได้แค่ส่งดอกพลางไม่ให้ขาดต้นเท่านั้น
การงานจะมีงานเพิ่มหรือต้องขยายความรับผิดชอบกว้างขวางกว่าเดิม
งานใช้ความคิดการวางแผนจะโดดเด่นมีจังหวะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จก้าวหน้า
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์